คุณผู้ชมค่ะมาดูกันที่ข่าวดีกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับครอบครัวศิระฉายากำลังมีสมาชิกเพิ่มแล้ว
สมาชิกเพิ่มที่ว่านี่ก็คือเบบีนะคะของคุณลูกสาวคุณอีฟ
พุทธธิดาท้องที่สองแล้วนะคะตอนนี้เบบีอยู่ในท้องแล้วนะคะ
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐของเราเป็นที่แรกเลยเกี่ยวกับเรื่องการตั้งท้องน้องคนที่สองนี้นะคุณผู้ชม
คือหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบมาก่อนว่าพอเสร็จพิธีพระราชทานเพลิงศพอาต้อยเศรษฐาเนาะ
มาไม่นานคุณอีฟเนี่ยก็ตั้งคันลูกคนที่สองเลยตอนนี้เบบีในคันห้าเดือนแล้วค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นท้องที่สองแต่ว่าคุณอีฟเนี่ยก็มีอาการแพ้ท้องหนักมาก
เห็นบอกว่าทานอะไรไม่ค่อยได้น้ำหนักลดไปหลายกิโลแล้วค่ะ
ทั้งนี้น่ารักมากเลยค่ะน้องมีบุญ

ส่วนความเชื่อที่หลายคนว่านี่เป็นเรื่องของอาต้อยกลับชาติมาเกิดหรือเปล่า
กลับมาเกิดในท้องลูกสาวหรือเปล่านะงานนี้คุณอีฟบอกว่า
แล้วแต่ใครจะคิดเลยค่ะส่วนตัวมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีของครอบครัว
เป็นข่าวดีของครอบครัวเราเพราะว่าตอนที่คุณพ่อหรือว่าอาต้อยเศรษฐามีชีวิตอยู่
อาต้อยบอกว่าอยากจะอุ้มหลานสาวนะคะเพราะว่าคนโตเขาเป็นลูกชายใช่ไหม
ก็ตั้งชื่อลูกคนนี้ว่าน้องมีตังค์คนแรกเนี่ยตั้งไว้แล้วว่าน้องมีบุญ
คนต่อมาเนี่ยในท้องตอนนี้น้องมีตังค์เพราะว่าอะไรคุณอีฟเขาก็พูดแบบติดตลก
อีฟก็อยากมีตังค์บ้างนะคะ น่ารักทีเดียวไปฟังคุณอีฟค่ะ
นี่ค่ะเริ่มมีพุงให้เห็นแล้วค่ะ

ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิง สมใจคุณตา คุณตาอยากได้ผู้หญิงร้านหญิง อ๋อ

ไม่ลุ้นไม่ลุ้นเพราะว่าอันนี้ตั้งใจค่ะ

มีตังค์ มี น้องมีตังค์
มีบุญแล้วขอมีตังค์มั่ง
คุณยายก็แฮปปี้ค่ะตอนนี้ช่วยพยายามเป็นแรงในการช่วยเลี้ยงมีบุญ

แต่ความเชื่อหลายคนว่าแบบอาต้อยมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่รู้สิเนาะเราเราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ายังไงก็เลือดเนื้อเชื้อไขของเขาอยู่แล้ว
ยังไงเขาก็ไม่ว่าเขาจะกลับมาหรือว่าเขาจะยังอยู่ข้างบนแล้วมองลงมาอะไรอย่างนี้
ไงก็มีตังค์ก็เป็น คนเขาเรียกอะไรนะคงเป็นหลานที่เขาอยากได้มาตลอด
มีหลายคนพอรู้ว่ามีน้องก็มีเขาเรียกอะไรนะกำลังใจดีมาให้
แล้วก็หลายคนก็ยังพูดว่าคิดถึงคุณพ่ออะไรอย่างนี้
พวกเราก็คิดถึงก็ทุกครั้งที่คิดถึงก็ยังมีแต่เรื่องดีๆก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งความรัก คุณผู้ชมมีมีบุญแล้วมีตังอีกหนึ่งสิ่งที่คุณอีฟมีอยู่ตอนนี้คือคือมีความสุข สีหน้าแววตาคือมีความสุขมากนะคะดีใจด้วยกับข่าวดีครั้งนี้ค่ะ ใช่